คุณเป้ยเนี่ยมีข่าวดีแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ท้องลูกคนที่สองเรียบร้อยแล้วค่ะ
ต้องบอกเลยว่าตัวเองแล้วก็สามีน่ะนะคะ

ที่จะมีน้องให้กับน้องโปรดด้วย

ไม่อันนี้ถามถามคุณเต้ยแล้ว

ยอมรับเลยว่าโอ้โหตอนนี้แพ้ท้องหนักมาก

ว่าอยากจะแพ้ท้องแทนภรรยา

ที่พอทราบว่าแม่เป้ยจะมีน้องนะ
ก็ดูจะเป็นห่วงเป็นห่วงคุณผู้ชม

นัดคุณหมอตรวจละเอียดอีกทีนึง

ต้องดูแลเป็นพิเศษไหมครับห้องนี้?

ดูแลเป็นพิเศษนิดนึงตรงตรงที่ว่า

ช่วงนี้ก็จะเพลียกลัวล้มกลัวอะไรอย่างนี้ครับ
บอกของเขาโกรธยังฮะ
บอกบอกแบบบอกทีเล่นทีจริงอะไรอย่างนี้
เขาก็แบบ มาแบบ

แบบรูปท้องคุณแม่มาแบบอะไรอย่างนี้

โกรธเขาจะบอกว่าแนวบอกว่า

เขาจะบอกว่าเหมือนกับว่าสงสารแม่
ไม่อยากให้แม่แบบเลือดออกอย่างเงี้ย
แล้วน้องนอนคนเดียวแล้วน้องร้องจะมีคนได้ยินไหมอะไรอย่างนี้

คุณป๊อปก็ดูแลดีดีอิจฉาจริงที่สำคัญค่ะ

จะร้องไห้มีความรู้สึกแทนดราม่าแทนตลอดเลยนะคะ

โปรดเป็นคนที่ค่อนข้างติดคุณแม่
ติดกับคุณพ่อด้วยแล้วก็ติดคุณแม่นี่แหละ